เอาล่ะคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่มันแปลกแล้วก็ฮือฮา
เดี๋ยวพาไปวัดนี้เขาบอกว่าเป็นวัดที่พร้อมจะรับ
รับทุกอย่างเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารพระภูมิ
ต้องร้องเพลงรับได้ทุกอย่าง
แล้วจะเอาสารพระภูมิมาทำอะไรยังไงล่ะคะ
ที่วัดโพทองนอกนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ปัจจุบันเนี่ยนะขอรับเลยขอรับบริจาคสารพระภูมิเก่า
ที่นำมารีโนเวทใหม่มาตกแต่งใหม่มาตกแต่งเป็นซุ้มประตูกำแพงวัดครับ
แปลกแต่จริงเอามาประดับเอาไว้
เป็นการปรับภูมิทัศน์ให้มันแลดูสวยงามแปลกตา

ตั้งใจจะนำสารมาประดับซุ้มประตูและรั้วกำแพงวัด
เป็นการสร้างสรรค์ในการนำสิ่งของที่เหลือใช้
นำมาทำใหม่ให้มันสวยงามมีคุณค่า
เพราะว่าสารเหล่านี้เนี่ยผู้คนมักจะนำไปทิ้งตามข้างทาง
คือพอหลายคนเนี่ยเอาสารไปตั้งที่บ้าน
แล้วสรุปแล้วเนี่ยอยากจะเอาออก
เพราะว่าบางทีเกิดรู้สึกว่ามันไม่ดีบ้างไม่ถูกหลักไม่ถูกอะไรบ้าง
ไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหน

ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะแถวที่ชายนาฏมีอยู่จุดหนึ่ง

จังหวัดเพชรชบุรีก็มีเหมือนกัน

เอามาทำเป็นกำแพงวัดมาทำเป็นรั้ววัดอะไรแบบนี้

เพราะฉะนั้นใครที่ดูแล้วแล้วก็ที่บ้านคุณผู้ชม
กำลังจะเอาสารพระภูมิที่บ้านไปทิ้ง
หรือว่าเป็นของที่เหลือใช้เนี่ยติดต่อไปที่ทางวัดได้เลยครับ

เบอร์นี้แหละโทรไปได้เลยโทรไปสอบถามได้เลย
ที่วัดเขาจะได้เอาไปตกแต่งเอาไปทำให้เป็นประโยชน์
ถูกต้องเพราะว่าบางคนเขามีการลื้อถอนมาแล้วไง
สารพระภูมิแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนก็โยนทิ้ง